ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครนายกนะครับ
ช่วงบ่ายสามวันนี้เนี่ยนะฮะที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในต
บนเขาพระอำเภอเมืองเนี่ยคือเขาต้องแตกตื่นกันเลยนะฮะวิ่งหนีเลยนะฮะเพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเข้ามาที่ลานจอดรถลานสนามย่าหน้าโรงเรียน แล้วใช้ปืนเนี่ยไล่ยิงครูในโรงเรียน
โอ้โห ยิงไปนัดหนึ่งนะแต่แบบนัดหนึ่งมันก็คุณรัชพร นี่แจ้งตำรวจมาตรวจสอบกันนะฮะยิงใส่นัดหนึ่งนะหน้าโรงเรียนเนี่ยแล้วก็ขับรถหลบหนีไป แตกตื่นแล้วค่ะ
ปรากฏมารู้ตอนหลังนะฮะเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านนะฮะ
ตามง้อเมียที่เป็นครู โอ้ยง้อเมียไม่สำเร็จ
ก็เลยขับรถเก๋งมาบุกเข้าโรงเรียนนะฮะแล้วก็จะไล่ยิงเมีย
ยิงหน้าโรงเรียนอยู่หนึ่งนัดแล้วก็ขับรถหลบหนีไป
ตามหาทั้งวันนะฮะตำรวจก็กระจายกำลังออกติดตามตัวนะ
ผู้ใหญ่บ้านคนก่อเหตุนะครับ แล้วก็ แบ่งกำลังเนี่ย
เฝ้าที่บ้านของคนก่อเหตุด้วยพยายามให้ญาติเนี่ยติดต่อเพื่อเจรจา
เกลี้ยกล่อมให้มอบตัวด้วยซ้ายมือนะฮะ
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดนะฮะตำบลสาริกาที่นครนายก
นายประนอมบุตรแสง ล่าสุดช่วงค่ำที่ผ่านมา
เขากลับมาที่บ้านของตัวเองจริง
แล้วมันก็มีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นพอกลับมาที่บ้านแล้วเนี่ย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

ท่ามกลางเสียงแบบโอ้โห กำลัง ชุลมุนวุ่นวายกันเลย กู้ภัยก็รีบนำตัวขึ้นรถไปโรงพยาบาลทันทีนะฮะ
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะครับ
ก่อนหน้านี้นายประนอมเนี่ยเพิ่งขับรถเก๋งกลับมาที่บ้านตอนหนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะ
หลังจากไปก่อเหตุที่โรงเรียนของเมียมาเมื่อช่วงบ่ายสามนะครับ
กลับมาถึงบ้านทุ่มครึ่งเนี่ยหลังจากที่เขาตามหาตัวทั้งวันเนี่ยนะฮะไม่เจอเนี่ยนะครับ
นี่ผู้ชายของ พี่ชายของผู้ก่อเหตุนะฮะ
คือเขามาถึงบ้านทุ่มครึ่งเขาก็เดินเข้าไปที่ห้องใต้ถุนบ้านทันทีนะเป็นห้องอยู่ใต้ถุนบ้านนะฮะ ไม่มีใครเปิดประตูผมก็ไปจับหัวน้องขึ้นมา
นี่ฮะ แล้วก็ ขึ้นรถเก๋งขับรถไปที่อบตสาลิกา
อยู่ห่างจากบ้านไม่ไกลนักนะฮะบอกจะไปหานายกอบต.
แล้วขับรถกลับเข้ามาที่บ้านอีกทีนึงเข้าไปห้องใต้ถุนบ้าน
แล้วใช้ปืนยิงศีรษะตัวเอง นี่ฮะญาติพี่น้องนะฮะ
ลองฟังตรงนี้หน่อยเมื่อสักครู่นี้มีพี่ชายใช่ไหมแล้วก็ญาติพี่น้อง
กระทืบเลยกระทืบมันเลย

สมองกระจายติดฝาแล้ว

ก็วิ่งไปไม่มีใครเปิดประตูผมก็ไปจับหัวน้อง
แสดงว่าไว

เลยเหรอ ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินได้ยิน ได้ยิน โอ้ย สัตว์ไม่เคยเห็นอย่างนี้ มันบอกว่าอย่าไม่มีใครมันไม่ให้ใครเข้าไปใกล้มันเป็นเด็ดขาด อืม เมื่อกี้มันกลับมาทีนึงไปไหว้มันแล้ว พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองรักษา ไม่ให้ใกล้เลย พี่จะเข้าไปใกล้มันก็ไม่ให้ใกล้ไม่ให้ใกล้เลย
ท่านผู้ชมครับทีนี้ถ้าย้อนไปเมื่อช่วงบ่ายสามวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในตำบลข่าวพระอำเภอเมือง

นี่ฮะแตกตื่นกันทั้งโรงเรียนนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถเก๋งมามาจอดที่ลานสนามย่าหน้าโรงเรียน
แล้วใช้ปืนเนี่ย ไล่ยิงครูในโรงเรียนแล้วยิงออกมาหนึ่งนัด ก่อนจะขับรถหลบหนีไป ทางโรงเรียนก็แจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุนะฮะตำรวจมาถึงเนี่ยพบว่าห้องเรียนชั้นล่างของอาคารมีปลอกกระสุนตกอยู่หนึ่งปลอก มีรอยหัวกระสุนยิงเข้าที่กำแพงห้องเรียนหนึ่งจุด
แล้วก็มีรอยล้อรถเป็นทางยาวไปถึง แถวแถวสนามย่านี่เห็นไหมฮะ

ยิงเข้าไปเนี่ยเข้าห้องเรียนเลยนะฮะแต่มันโดนกำแพงนะครับไม่โดนใคร
ครูที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนก่อเหตุ
จำได้นะคือนายประนอมบุตรแสงเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลสาริกา
เป็นสามีของครูคนหนึ่งที่สอนอยู่ที่โรงเรียนนี้แต่ว่าเขาหย่ากันแล้ว
ตอนเกิดเหตุเนี่ย ผู้ใหญ่ประนอมเนี่ยเดินเข้ามาในโรงเรียน นะ
บอกจะมาหาภรรยาแล้วก็ยิงใส่หนึ่งนัดเลยนะฮะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเลย
เพราะดีที่ตอนนั้นเนี่ยภรรยาเขาวิ่งหนีทันเข้ามาหลบในห้องเรียน

หลังจากก่อเหตุที่โรงเรียนแล้วนะครับนายประนอมก็โทรไปหาญาตินะฮะ
บอกจะฆ่าตัวตายให้มาเก็บศพด้วย แล้วญาติติดต่อไม่ได้อีกเลยนะ
จนกระทั่งทุ่มครึ่งขับรถกลับมาที่บ้าน เข้าไปห้องใต้ถุนบ้าน ค่ะ

ออกจากบ้าน ไปอบตบอกจะไปหานายกอบตแล้วขับรถย้อนกลับมาอีกรอบนึง
เข้าไปเก็บตัวในห้องใต้ถุนบ้านแล้วก็มีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด ค่ะ
พอญาติเขาเข้าไปดูเนี่ยก็พบว่ายิงศีรษะตัวเอง
ก็แจ้งกู้ภัยให้เข้ามาช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล

สาเหตุมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุ
เจ้าหน้าที่คาดว่าน่าจะมาจากเรื่องหึงห่วงนะครับ
เนื่องจากนายประนอมหลังจากหย่ากับภรรยาก็พยายามง้อ
มาหลายเดือนแต่ไม่เป็นผลสำเร็จนะครับ
ตำรวจก็เชิญตัวคุณครูที่เป็นภรรยาของนายประนอมเนี่ย
ช่วงนั้นยังจับไม่ได้นะยังหาไม่เจอนี่รถเก่งคันนี้นะฮะ
เขาก็พยายามโทรหานายประนอมอดีตสามีนะครับ
เพื่อให้มามอบตัวแต่อีกฝั่งหนึ่งก็ ตัดสายทิ้งอย่างเดียว
บางทีรับก็วางสายทิ้งนะฮะ
มาเคลียร์ดิไม่อยากทำอะไรมึงเลยนะมึงกลับมาเคลียร์ดิก็คุยแล้วไงก็บอกว่าเลิกแล้วก็อยู่เป็นพี่เป็นน้องแล้วก็ดูแลกันไปมันเป็นอะไรแต่พี่ไม่ยอมอย่างเดียวก็คือจะต้องพี่ก็จะต้องบังคับแล้วก็ขู่ให้เขากลับไปเป็นเมียพี่เหมือนเดิมน่ะเขาไม่ได้อยากทำ
อะไรพี่เลยนะ อ่านี่ฮะ
คือวันนี้ไปถึงโรงเรียนนะเดินเข้าไปหาอดีตภรรยา
พอเห็นชักปืนยิงใส่นัดหนึ่งเลยเขาหลบทัน
มันต้องทำใจใช่ไหม ใช่ค่ะ
เฟซบุ๊กของ ผู้ตายนะฮะพบว่า เมื่อ วันก่อนนะครับ
ยังโพสต์ภาพการทำงานเอารถแบ็คโฮลเนี่ยไปขุดติดตั้งถังระบบประปาของหมู่บ้านอยู่เลย
นี่เป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ แล้วก็โพสต์รูปการใช้ชีวิตต่างนานา
ไม่ได้มีทีท่าว่าจะ เครียดหรือว่า ทุกข์ใจอะไรยังไงนะฮะ ข้อ
มูลจากฝ่ายปกครองนะครับบอกว่าผู้ใหญ่ประนอมเนี่ยเพิ่งได้รับใบอนุญาตให้ซื้อปืนได้นะครับ
เมื่อ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา แต่ยังไม่ได้ยื่นขอใบอนุญาตมีและใช้อาวุธปืนนะฮะ
นี่ครับ แต่ว่าตอนที่ระหว่างติดตามตัวกันอยู่ในวันนี้เนี่ย
ก็ยิงตัวตาย ค่ะ